ดูประเด็นกันต่อค่ะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
ใช้สาวขายยานรกจับยกแก๊งจ๊ะพีอาร์เงินล้าน
เรื่องนี้ตรวจสอบนะคุณผู้ชม

ก็มีการขยายผลจนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้
และที่สำคัญนะคุณคือเครือข่ายนี้
ค่ะ ใช้ พี อาร์ ตามร้านอาหารตามผับต่างๆเนี่ยเป็นนกต่อ กระจายสินค้าในการหาลูกค้า ในการกระจายสินค้า

ใช้กำลังตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเยอะเลยนะ
กว่านายไปตรวจค้น ยี่สิบห้า จุดที่ต้องสงสัย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยี่สิบสองจุด
แล้วก็ไปตรวจสอบในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งอีกสามจุด
ทีนี้หนึ่งในจุดนั้นที่น่าสนใจ
ก็คือการไปตรวจค้นคอนโดย่านวุฒากาศในกรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็ผลการปฏิบัติการก็สามารถจับกลุ่มได้สี่คน
คือนายประสงค์หรือว่าจ๊ะมณีจิตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คือนายสารวุฒิดวงทองคำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คือนายเอกรินศิลาอายุ ยี่สิบสอง ปี
คือนายสันติภาพอำพันธ์เพ็ญโรธอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายสันติภาพคือคนนี้ก็จับกลุ่มได้ที่คอนโดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะข้อหาเนี่ยนะคะก็คือสมคบการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

เจอไอซ์เนี่ยสองร้อยสิบกรัม เจอยาอีสิบสี่เม็ด
เคตามีนอีก สองพันแปดร้อยสิบสาม เม็ด

ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สี่คันเงินสดอีกเจ็ดหมื่นกว่าบาท
คอนโดมิเนียมห้าห้องโทรศัพท์มือถือรถมอเตอร์ไซค์สร้อยทองนาฬิกา
รวมแล้วเนี่ยมูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านนะคะ
ซึ่งมีรายงานด้วยว่าปฏิบัติการทลายเครือข่ายยาเสพติด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนไปเมื่อช่วงต้นปีก็คือ ยี่สิบห้า เมษายนปีนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชนบุรีเขาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคน

พร้อมกับยาบ้า สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน เมตร

ใช่มีไอซ์อีกนะคะสามกิโลเกือบสี่กิโลอะ
ยังมีเคตามีนอีก สี่ กิโลกว่า ยาอีอีก สี่พันหกร้อยแปดสิบ เม็ด
รอบเดือนเมษาที่จับกุมได้ถือว่าเป็นล็อตใหญ่เลยนะ
ใช่ก็เลยขยายผลนะครับจนสามารถที่จะติดตามเครือข่ายนี้ได้
แล้วจะสั่งการเลยรวมถึงรับยาเสพติดจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ผ่านมาทางภาคเหนือแล้วก็ให้นายสันติภาพเนี่ย
นายสันติภาพเขาก็ให้การนะว่าผมรับมาครั้งหนึ่ง
รับมาครั้งละ หนึ่งถึงสอง กระสอบ แล้วในกระสอบเนี่ยจะมียาไอซ์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล ครับ อื
พอได้มาเสร็จแล้วนายสันติภาพก็จะเอาไปซ่อนไว้ในห้องพักที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ผมมีหน้าที่ซุกซ่อนของ
อีกคนนึงมีหน้าที่ส่งค่ะส่งกระจายสินค้าก็คือนายสารวุฒิ
จะส่งยาเสพติดไปจุดต่างตามคำสั่งของนายก็คือนายประสงค์
จ๊ะพีอาเงินล้านเนี่ยนะคะส่วนอีกคนนึงนายเอกริน
เขารับหน้าที่เป็นคนกดเงินที่ขายยาเสพติดได้

ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าขบวนการนี้เนี่ยจะใช้พวกพนักงาน พี อาร์ สาว
ติดต่อซื้อขายกับลูกค้าตามสถานบันเทิง
แล้วก็ทำธุรกรรมทางการเงินทั้งหมด
พอได้เงินมาปั๊บนายประสงค์แล้วก็พวก
ก็จะเอาไปเลี้ยงพีอาสาวที่สนิทสนมเอาไปแต่งรถมอเตอร์ไซค์บ้าง
แล้วก็จากการตรวจสอบตำรวจก็พบว่าเครือข่ายนี้
มีวงเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทเลยนะคะ
จับกลุ่มได้สี่คนนี้แล้วยังไม่หยุดนะ
เพราะตำรวจยังต้องตามจับกลุ่มต่อ
โดยเฉพาะ พี อาร์ ของร้านอาหารของสถานบันเทิง
ที่อยู่ในเครือข่ายของจ๊ะพีอาร์เงินล้าน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรู้เห็นอย่างไรหรือไม่นะคะ